อีกคดีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็ไปเจอผู้หญิงอายุห้าสิบกว่าปี
ถูกฆ่าเปลือยท่อนบนแล้วก็ในสภาพถูกรัดคอ
ทีนี้ตำรวจที่ปราจีนบุรีเขาก็ไปสอบทางฝั่งสามีของผู้ตาย
คาดว่าสามีจะมีส่วนรู้เห็นด้วย
โดยเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจภูทรเมืองปราจีนบุรีก็ไปตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมค่ะอยู่ใกล้กับคลองชลประธาน
ในพื้นที่บ้านแหลมหินที่หมู่หนึ่งตำบลไม้เค็ด
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าพบศพผู้หญิง
ก็คือนางระเบียบสัตว์ซื่ออายุ ห้าสิบสอง ปีเจออยู่ในกระท่อมนี่แหละ
สภาพคือท่อนบนเนี่ยเปลือยนะคะส่วนท่อนล่างก็สวมกางเกงขาสั้น
แล้วก็บริเวณลำคอมีบาดแผลรอยเหมือนกับถูกรัด
แล้วก็ใกล้กับศพไปเจอสายไฟวางอยู่ใกล้กัน
ส่วนแพทย์ได้ชนะสูตรแล้วนะคะก็คาดว่านางระเบียบผู้ตาย
อาจจะถูกรัดคอจนเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมง
ส่วนบริเวณกระท่อมไม่พบร่องรอยของการต่อสู้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ให้ทีมอาสากู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เพื่อให้ตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จากการสอบสวนนายสุกีจันมาเป็นสามีของผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีแล้วก็ผู้ตายรับจ้างเลี้ยงควาย
โดยเขาก็จะเอาควายออกไปหากินจนใกล้ค่ำ
ทีนี้ก็นำควายกลับมาที่คอกอยู่ข้างกระท่อม
หลังจากนั้นเดินเข้ามาในกระท่อมก็อ้าวพบว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วนะคะ
ตำรวจก็คาดว่าสามีก็คือนายสุกี
น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของภรรยา
ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้จะมีการเค้นสอบ
เพื่อหาหลักฐานข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ